คุณผู้ชมครับกรณีชายวัยสิบแปดปีถูกปาดคอเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปากซอยนาคนิวาสห้า
ย่านลาดพร้าวเมื่อกลางดึกของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้ญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมต่อพนักงานสอบสวน
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันโหดร้ายเกินไป

ด้านตำรวจก็แจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และล่าสุดญาติรับศพของชายวัยสิบแปดปี
ไปทำพิธีทางศาสนาแล้วนะครับ
โดยนางสาวสนทยาอนันสุกอายุ สี่สิบ ปี
ซึ่งเป็นแม่ของนายวิสรุธวัยสิบแปดปี
คือนายวิสรุธบุญจริตนะฮะผู้ตาย

เขาให้ปากคำเพิ่มเติมต่อพนักงานสอบสวนสนโชคชัย
เพื่อประกอบสำนวนคดีส่งให้อายการสั่งฟ้องดำเนินคดี
กับนายสุรศักดิ์จุนเพชรอายุสามสิบแปดปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหามีอาชีพขายลอตเตอรี่
ขณะที่ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพแล้วนะครับ
ตำรวจตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และนำตัวไปขออำนาจศาลอาญาฝากขัง

เนื่องจากเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง
เกรงว่าผู้ต้องหานั้นจะหลบหนี
คือข่าวออกมาก่อนหน้านั้นนะครับบอกว่าผู้ก่อเหตุ
อาจจะเป็นบุคคลที่ป่วยทางจิต

คือทางญาติบอกว่าก็มีอาการทางประสาท

แล้วก็ช่วงสองเดือนหลังไม่ได้ไปรับยา
จริงต้องกลับไปรับยาที่บ้านเกิดที่จังหวัดเลย

แล้วก็อารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนค่อนข้างจะโมโหง่าย
บ้านเป็นประจำแต่ไม่เคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายใครนะครับ

ปาดคอนายวิสรุธบุญจริตอายุ สิบแปด ปีจนเสียชีวิตนะครับ
นางสาวสนทยาแม่ของผู้ตายเปิดเผยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โหดร้ายเกินไปสำหรับครอบครัว
ถ้าคิดว่าเป็นการป้องกันตัวทำไมต้องเอาให้ถึงตาย
และเป็นจุดสำคัญของร่างกายคือคอปาดไปถึงหลอดลม

ซึ่งตัวลูกชายก็ยังมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ
เนื่องจากเป็นหัวหน้าครอบครัวลูกก็ยังเล็ก
ส่วนภรรยาก็เพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ

เหตุการณ์นี้นายยูโรนามสมมุตินะครับอายุ สิบสี่ ปี
เป็นเพื่อนรุ่นน้องของผู้ตาย
ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายวิสรุธผู้ตายได้นั่งเล่นกับกลุ่มเพื่อนที่ปากซอยนาคนิวาส สามสิบเจ็ด
ก่อนจะบอกกับเพื่อนว่าเดี๋ยวจะออกไปเอาเงิน
ที่ร้านลาบปลาเกียวหน่อยชื่อร้านลาบนะ

เมื่อมาถึงร้านก็พบชายซึ่งเป็นคนขายลอตเตอรี่เนี่ย
มีอาการมึนเมานั่งดื่มเบียร์อยู่ที่ร้านลาบปลาเกียวแห่งนี้
จากนั้นชายคนดังกล่าวที่เป็นผู้ก่อเหตุ
เดินเข้ามาพูดคุยและหาเรื่อง
แล้วก็แยกย้ายเดินออกจากร้านกันไป
ตอนนั้นต่างฝ่ายต่างก็อารมณ์ร้อนเหมือนกัน
ก็ทะเลาะกันไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ
แต่หลังจากที่แยกย้ายจากหน้าร้านแล้ว
นายยูโรและผู้ตาย ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
คือนายยูโรซึ่งเป็นเพื่อนของผู้ตาย

คือนายยูโรเป็นคนขี่ผู้ตายเป็นคนซ้อน

ขี่ออกไปเพื่อจะตามหาผู้ก่อเหตุนั่นแหละนะฮะ
จนมาถึงบริเวณป้ายรถเมย์ใกล้ปากซอยนาคนิวาส ยี่สิบเอ็ด
ก็พบชายขายลอตเตอรี่คนนี้
เพราะจะเข้าไปถามเมื่อกี้ทำไม

นะครับคือคนขายลอตเตอรี่ที่มีอาการมึนเมาที่ไปนั่งอยู่ที่ร้านล่าปลาเกียวเนี่ยก็บ่น
เออเขาสั่งมะนาวมาแล้วพอดีผู้ตายเอามาให้
ก็เลยบ่นบอกทำไมมะนาวมันแพงแบบนี้

ก่อนที่นายวิสรุธผู้ตายจะถูกมีดของชายขายลอตเตอรี่
ปาดที่ลำคอเลือดพุ่งบาดเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิตระหว่างที่นำส่งโรงพยาบาล
เพราะนายยูโรรุ่นน้องของนายวิสรุธ
พยายามที่จะขี่รถจักรยานยนต์
ให้นายวิสรุธซึ่งบาดเจ็บสาหัสถูกปาดคอนั่งซ้อน
แต่ปรากฏระหว่างทางนายวิสรุธหมดสติ
ร่วงลงจากรถจักรยานยนต์กลางถนนก่อนที่จะถึงโรงพยาบาล
นายยูโรรุ่นน้องก็รีบโทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจมาถึงก็พบว่านายวิสรุธเสียชีวิตแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันญาติและก็แม่ของผู้ตายเดินทางไปรับศพ
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเมื่อวานนี้
ก่อนจะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดลาดพร้าวต่อไปนะครับ